เซ็งแต่เช้าเลยเพราะว่าโดนดุ

มาเดินรับลมที่แก่งกระจานชิว
แต่แหมมันอันตรายอะเนาะเพราะว่ารถก็สัญจรไปมา
ดุแต่เช้าเซ็งแต่เช้าเลยคุณผู้ชม
ไปดูหน้าเขาหน่อย

ลง
เนี่ยโดนดุแต่เช้าเลย
เจ้าบุญช่วยช้างป่าแสนสนของแก่งกระจานค่ะ
มาเดินรับลมรับไอแดดชิวอยู่ริมถนน
แล้วรถมันก็วิ่งไปวิ่งมาไง
เจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าเจ้าบุญช่วยจะเป็นอันตรายนี่แหละ
ก็เลยต้องตะโกนไล่บุญช่วยเข้าป่าไป

ซึ่งดูจากปฏิกิริยาแล้วก็เดินแบบเซ็งเหมือนกันนะตอนโดนไล่
เดินเซ็งคือยอมเข้าป่าแต่โดยดีแหละ
แต่มีการแบบเนี่ยเหลือบตาหันมาค้อนนิดนึง

ดูจังหวะนี้นะ นี่นี่นี่เออเออ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้อยากจะเตือนกันด้วย
ทุกชีวิตมีค่านะคะ
เหล่ามนุษย์ทั้งหลายต้องลำบากลำบลทั้งนั่งเรือทั้งลุยป่า
ไปที่เกาะกลางน้ำเขื่อนแม่กวงค่ะ
เปิดปฏิบัติการช่วยเหลือหมาติดโหล
หลายครั้งแล้วนะที่เราเห็นหัวหมาติดอยู่ในโหลแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตัวมันนิดเดียวเองมันเอาออกเองไม่ได้อะคุณ
ตอนเข้าเข้าไปไงอะเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ต้องนั่งเรือ
ต้องเดินป่าเข้ามาถึงแล้วก็พยายามทำทุกวิถีทาง
ค่ะเอาโหลออกจากหัวหมาให้ได้

อ่าเห็นแล้วเห็นหมาแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวนั้นหรือเปล่านะครับ

หลังจากที่ช่วยเหลือเสร็จปุ๊บทุกคนตั้งชื่อให้ว่า

เขาก็พาเจ้าโหลเทสเนี่ยนะคะ

ไปข้ามฝั่งกลับมาด้วย

เพราะว่าหมาหลายตัวไม่ได้โชคดีแบบนี้แล้วก็ตายไป
อยากฝากเตือนว่าถ้าใครมีโหลแบบนี้
ถ้าจะทิ้งหรือว่าไม่ได้ใช้แล้วอะ
หนึ่งมันเป็นพลาสติกแนะนำให้เอาไปรีไซเคิล อืม
หรือถ้าคุณจะทิ้งเลยแบบจริงก่อนจะทิ้งเนี่ย
บีบอัดให้มันแบนก่อนเอาให้อะไรมันแบบมุดเข้าไปไม่ได้
โหลเทส โหลเทส โหลเทสจ้ะลูก